หวาน เด็กรุ่นนี้กินเป็นเหรอ ยัดเข้าปากอะ
นี่เคี้ยวหมดเคี้ยวเอื้องได้ด้วยพี่

มัดหนึ่งเก้าสิบบาทคุณผู้ชมซื้อไหม
ไม่ซื้อ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดูก่อน

ลดให้ เนี่ยสองไปเลยให้พิเศษ เอาวันเดียวพอกินไม่หมด หากิน
ยากนะ แล้วทำยากด้วย เออสองอันไปเลย เออ ไม่ค่อยมี
คนทำหรอกเดี๋ยวฉันให้คนละถุง
เอาใส่ถุงเดียวกันเลย เอาถุงเดียวกัน อะไรนะ เอาใส่ถุงเดียวกันเลย ใส่ถุงเดียวกัน มัน
นะคะ มันมันร้อยแปดสิบคิดแค่ร้อยสี่สิบ
ลดไปสี่สิบบาท เดี๋ยวแป๊บนึงเลยค่ะทำไมแพงจัง

ความเคารพครับคุณป้า ไอ้ที่ว่าหายากเนี่ย ครับ

เฮ้ย ถ้าหกสิบยังกั้นใจซื้อเลยนะ
ให้ห่อละสามสิบมัดหนึ่งเห็นเมื่อกี้
พี่รุษรีไลเตอร์บอกมีสองห่อ
ถามจริง ตกห่อละแปดสิบอะนะ เออ ห่อละ

ถ้าซื้อสองมัด๑๘๐แต่ลดให้เหลือ๑๔๐

ละมัดละเก้าสิบอ๋อสี่สิบห้าบาทอืม
เอาเนี่ยเขาขายอยู่ตลาดโต้รุ่ง
ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ
คือบางคนก็ตั้งใจอุดหนุน
บางคนก็ซื้อแบบเสียไม่ได้
บางคนก็ซื้อเพราะว่า ถูกยัดเยียด

เหมือนผมเคยไปว่ะร้านนี้ร้านส้มตำระเบิดเนี่ยนะ
ตั้งอยู่ตลาดโต้รุ่งอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
คือร้านนี้เป็นร้านที่คุณป้าคนดังกล่าวเนี่ย
เอาขนมใส่ไส้มาขายคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวัน

หลังจากมีข่าวไปก็ยังเห็นป้า
รถเข็นมาขายขนมใส่ไส้อยู่
นายอุดรดุพงศ์อายุสี่สิบสี่ปีฮะ
เจ้าของร้านส้มตำระเบิดเล่าบอกว่า
ป้าเนี่ยจะเริ่มออกขายขนมเวลาประมาณบ่าย
สามถ้าร้านมีลูกค้าปั๊บป้าเห็นป้าจะเดินเข้ามาขาย

บางคนก็ยอมซื้อเพราะถูกยัดเยียดอย่างที่ผมบอก
บางคนก็ซื้อชิ้นเดียวก็ได้ป้านะ
ขณะนี้คนขอนแก่นเขาใช้คำนี้นะ
คนขอนแก่นรู้กันว่าป้าขายแพง

แต่พอสักพักซาซาแกก็กลับมาขายต่อขายราคาเดิม

คือด้วยด้วยตัวเองเนี่ยคือ เป็นคนที่เกรงใจ โอ้ อ่า
คือถ้าเกิดถามครั้งหนึ่งไม่ตอบราคานี้ก็ไม่ถามต่อแล้วนะ

ปุ้ยใช้มะพร้าวอ่อนนะหากินยากนะปุ้ย

ค่ะ
แต่คนขอนแก่นเขาแปดสิบเปอร์เซ็นต์เขาคงจะรู้แล้วล่ะว่า

อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่รู้อาจจะเป็นคนนอกพื้นที่อย่างนี้

บางทีแกก็ถามไม่เอาเขาก็ไป
นี่แหละครับก็เป็นสิทธิ์ของคุณผู้ชม
แต่อันนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาเรียกอะไรอะ
สังคมในโลกออนไลน์เขาพูดคุยกัน
ขนมใส่ไส้อาจจะแพงหรือไม่แพงแล้วแต่ท่าน
แต่ผมยืนยันว่าส้มตำร้านนี้ผมเคยไปกิน
อร่อยไหมคะ อร่อยไอ้ตำเกาเหลาเขาเนี่ยสุดยอด

ขอนแก่นไปจัดรายการไหมล่ะ นะครับ เจ้านาย เอออยาก ไป
สัญจรไหมสัญจรไหม เออ ไม่แต่ขนม
ขนมใส่ไส้เนี่ยคือถ้ามันอร่อยจริง
แล้วคนพร้อมจ่ายก็ไม่ว่ากัน
มันเป็นเรื่องของความพอใจส่วนบุคคลด้วย